แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราเองก็ยังไม่เคยได้ยินจากปากฝ่ายหญิง
สักทีเนาะว่าทำไมถึงไปต่อกันไม่ได้
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีโอกาสไปเจอคุณแม่ของฝ่ายหญิง

เหล่ากองทัพสื่อไม่ได้เจอคุณลูกถามคุณแม่ก็ได้นะคะ
สักหน่อยว่าปัญหาความรักครั้งนี้เนี่ย

จริงลูกสาวเขาก็มีมาปรึกษาบ้างเราก็ให้คำแนะนำไปในฐานะของคนเป็นแม่เนาะ
คำแนะนำแบบเป็นกลางนะแต่ในเรื่องการตัดสินใจต่างจะเลิกไม่เลิกเนี่ย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกเขาตัดสินใจเองเพราะว่าน้องเองก็โตแล้วเหมือนกัน
เคารพในการตัดสินใจของลูกค่ะ
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจหลายคนบอกว่าเป็นยังไงบ้างเลิกรากันไปน้องหยดน้ำตอนนี้โอเคขึ้นหรือยัง
คุณแม่เขาบอกว่าลูกเองมีความสุขในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตค่ะ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับเพื่อนฝูงมากขึ้น
แล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยพี่ขวัญบอกว่าพี่ขวัญไม่ได้โกรธนักแสดงหนุ่มแทนลูกสาวนะ
ที่เลิกลากันไปก็เข้าใจก็เลิกกันไปเด็กคบกันไปต่อกันไม่ได้ก็เลิกกัน
พร้อมยืนยันด้วยว่าสามารถร่วมงานกับหนุ่มท็อปได้ค่ะ
เพราะว่าเราต่างก็เป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ขำเลย
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว

ไม่โกรธไม่โกรธเพราะว่ามันเป็นพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธเลยนะ
เพราะมันเป็นเรื่องความรักของคนสองคนที่ณจุดหนึ่งที่เขาไปด้วยกันไม่ได้
มันก็คือจบมันก็แค่นั้นเองแต่มันเป็นเรื่องไม่ใหญ่โตเลย
แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธอะไรด้วย
คุณแม่เข้าใจได้ก็เป็นเรื่องปัญหารักวัยรุ่นแหละเนาะ
นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มันโยงใยเพราะว่าพี่ขวัญเนี่ยไปเล่นละครกับคุณใบเฟิร์น
โอ้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะร่วมงานกันได้เนาะค่ะ